คราวนี้ไปดูการกวาดล้างยาเสพติดแล้วก็ปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตำรวจนครบาลเนี่ยลงพื้นที่ครับจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดเร่งกวาดล้างปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดได้หลายราย
โดยอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อมกับเครื่องกระสุนขนาดจุดสามแปดจำนวนสามสิบนัด
คือของกลางที่ตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหรือว่า หนึ่งเก้าหนึ่ง ตรวจยึดมาได้
จากการปิดล้อมตรวจค้นแฟลตดินแดง อาคาร ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ถนนมิตรไมตรี และจุดอื่นพร้อมกันถึง เก้า จุด
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาเสพยาเสพติดได้สามคนนะครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อป้องกันยาเสพติดและเหตุทะเลาวิวาสในพื้นที่
หลังจากได้ข้อมูลข่าวสาร
โดยพบว่ามีพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง
มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามามั่วสุมและมีกลุ่มเด็กแว้นมาก่อความรำคาญ
และเพื่อเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนด้วย
ขณะเดียวกันนะครับตำรวจนครบาลยังระดมกวาดล้างอาชญากรรม
กวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ในชื่อยุทธการ หนึ่งสามแปดหก ทั่วไทยประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติด
ภายใต้แผนประชารัฐ ก็จับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ สามร้อยห้าสิบเก้า คน
ขออภัยนะครับ สองร้อยเก้าสิบสี่ กรัม และกัญชา สามร้อยเก้าสิบสอง กรัม
พร้อมกับยึดอาวุธปืน แปด กระบอกและเครื่องกระสุนอีก เก้าสิบเจ็ด นัด
นอกจากนี้ครับยังจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ แปด คน
และเป็นตามหมายจับค้างเก่าอีก สิบสาม คนได้ด้วยนะครับ